เหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูเรื่องแปลกกันหน่อย
ใครเจอแบบนี้ก็ต้องตกใจค่ะ
คุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีแกมีอาชีพเป็นรอปภ.
หลังเลิกงานก็ทำแบบนี้ประจำทุกวันค่ะ
ไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมานั่งกินหน้าร้าน
แล้วปรากฏว่าครั้งนี้มันผิดแปลกกว่าปกติ
เพราะว่าจู่ตอนที่คุณตากำลังนั่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะคะ
มีผู้ชายหัวเกลียนคล้ายกับว่าตำรวจ

มาตรวจค้นคุณตาบอกว่าคุณตาเนี่ยมียาเสพติด
แล้วสิ่งแรกเลยคือสั่งให้แก้ผ้า

คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิดวงกลมสีแดงนะคะ
สักพักหนึ่งค่ะมีผู้ชายสามคนค่ะ
หัวเกลียนมาเชียร์อ้างตัวบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจนะ
คุณตาเนี่ยมียาเสพติดอยู่สั่งให้แก้ผ้าเนี่ยดูนะ

แล้วหน้าร้านเลยอะ หน้าร้านสะดวกซื้อเลย

แล้วปรากฏไม่มีนะยาเสพติด
สั่งต่อค่ะบังคับให้ปัสสาวะ คุณตาบอกก็ผมฉี่ไม่ออกอะ
แล้วใครจะไปฉี่หน้าเซเว่น

สุดท้ายผู้ชายสามคนเนี่ยนำตัวคุณตาไปนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ
ในคลิปคุณผู้ชมเห็นนะคะเมื่อสักครู่ชายหัวเกลียน
เข้าไปพูดคุยแสดงตัวบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ
ขอตรวจค้นยาเสพติดให้คุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งแกเป็นรอปภนะแกผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน
ย่านมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่พอ
พอค้นตัวไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย

หลังจากนั้นก็สั่งให้ฉี่ให้ปัสสาวะตรวจหาสารเสพติด
แต่คุณตาเนี่ยแกฉี่ไม่ออก

คลิปดังกล่าวถูกนำมาเผยแพร่
ผ่านเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากูรูเชียงใหม่เรื่องเชียงใหม่กูรู้
ระบุบอกว่าวันเกิดเหตุเกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำร้ายร่างกาย
แต่ตอนนี้ครอบครัวของคุณตาวิตกกังวลแล้วก็หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก
เพราะว่าไม่ทราบว่าไอ้กลุ่มชายชะกันเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ทีนี้ทีมงานของเราโทรไปสอบถามคุณตาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีที่แกประสบเหตุ
แกเล่าบอกว่าตัวแกเองทำงานเป็นรอปภอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในมหาวิทยาลัยพายัพ ช่วงเช้ามืดวันเกิดเหตุ
หลังจากที่เลิกงานก็ไปแวะร้านสะดวกซื้อ
ไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็นั่งดื่มอยู่หน้าร้าน
ทำแบบนี้ทุกวันปกติจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว
ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยกำลังนั่งดื่มอยู่เลยนะคะ
มีผู้ชายสามคน ขี่ขับรถยนต์มาจอด
แล้วก็จากนั้นสองในสามคนลงมาพูดคุยอ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจ
แต่คุณตาบอกว่าไม่มีการแสดงบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจ
แล้วก็บอกว่าขอตรวจตัวคุณตาว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า
พอไม่พบยาเสพติดไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสั่งให้คุณตาปัสสาวะ
แต่คุณตาเนี่ยปัสสาวะไม่ออก
ผู้ชายกลุ่มดังกล่าวก็เลยนำตัวคุณตาขึ้นไป
ออกจากปั๊มน้ำมันอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปตรวจตรวจปัสสาวะที่โรงพัก
แต่สุดท้ายก็ขับกลับมาปล่อยคุณตาที่จุดเดิม
ไม่พูดไม่จาไม่อะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
แล้วคุณตาเนี่ยเคราะห์ดีมากไม่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปีเล่าต่อบอกว่าตอนนั้นยอมรับว่าตกใจมาก
แต่เนื่องจากว่ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นก็ให้ความร่วมมือตามปกติ
แม้ว่าจะสงสัยว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุคุณตาก็ไปแจ้งความเพื่อขอให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะค่ะ
ว่าไอ้กลุ่มชายกลุ่มนี้มันใช่ตำรวจตัวจริงหรือตัวปลอม
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพันธุ์ตำรวจเอกนฤบาลจิตทยานันท์
ผู้กำกับสพแม่ปิงที่เชียงใหม่เนี่ย
แล้วก็เป็นเจ้าของทองที่บอกว่าหลังเกิดเรื่องสอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว
แต่ว่าทางลูกน้องบอกว่าไม่ทราบเลยนะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
คาดว่าหากเป็นตำรวจจริงก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยอื่นหรือเปล่าที่มาตรวจสอบ
แต่ผู้กำกับโรงพักแม่ปิงบอกว่าไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างแน่นอนนะคะ